แม่บ้านประจันบาน
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ กับคุณแหนมรณเดชค่ะ เย่เย่เย่
ผู้ชายอะไรหล่อใสเสียงดีนิสัยดี ดีมีคุณภาพนะคะ

วัน เวอร์จิ้นด้วย ไม่จิตใจบริสุทธิ์

หลายคนแบบว่าอินกับความเป็นแบบว่า
พระเอกนุ่มนวลผู้ชายดูแบบดี

แม่คุณเอ๋ย เอ๋ย
แม่คุณเอ๋ย เออ เป็นอย่างไร มามันจะมีเสน่ห์อีกแบบไง

ถ้างั้นเราขอเป็นเพลงรักดีกว่า

น่าจะเป็นเพลงตัวเองเพลงนี้นะครับ
เพราะว่าไปร้องแทบทุกงาน

ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม

ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อ
เธอเหงาใจ ไม่ต้องกลัวโอเคเลย อะ
จะไม่ไปไหน
จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเค
จะดูแลอย่างดี

แต่เพลงนี้ต้องร้องบ่อยมากๆใช่ไหม

นะเนี่ยเพลงเนี้ย เพลงนี้มาจากไหนนะ
ละคร เอ่อเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางไม้
แต่เพลงเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงที่
ใครร้องก็หล่อหรือว่าคุณร้องแล้วมันหล่ออย่างเดียว ไม่แต่

มันเป็นเพลงที่ผมผมก็ชอบนะ

อย่างเดียวเพลงนี้ครับ อะต่อไป เพลงรักที่ร้องแล้วเศร้าที่สุด เอาให้ร้องไห้เลยนะ เอาเศร้าๆเลยนะ ไม่รู้จะเศร้าหรือเปล่า
แต่ว่าเป็นเพลงที่ผมร้องตอนที่จีบจีบ
แฟนคนแรก อืมมหกมหกมหก นึกแล้วมัน
เพราะว่าใช่เพราะว่าเหมือนคนรู้สึกว่า
ไอ้คนที่เขาชอบอะ คนอีกคนผู้ชายอะ เขาไม่ค่อยดีกับเขาไง อืม อ่าฮะ

ก็เขาไปชอบคนไม่ดีก็เรื่องของเขาดิ แต่เราชอบเขา แต่เรา

เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอก

สิ่งที่เธอทำอยู่
สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู
ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย

กับที่ต้องร้องไห้
ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย เฮ้ยเพลงนี้ โอ้ย นึกถึงสมัยเด็กๆ
นี่เพลงเศร้าแล้วต่อไปเพลงรักที่ใช้จีบสาวได้ดีที่สุด โอ้โหดีที่สุด

จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป โอ้เพลงนี้ อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัยผู้ชายคนนี้
อาจยังไม่เห็นสายตาแห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน
ชอบ เอ หนึ่ง เพลงนี้ โอ้ยชอบมาก เคยใช้ จริงไหม เคยใช้จริงไหม มันเป็นเพลงอมตะอะ ตลอด ก็นี่ไงจะอยู่เพื่อเธอตลอดไปไง เออ เออเออ คือ พอเห็นผู้หญิงที่ชอบปุ๊บหยิบกีตาร์มาแล้วร้องเพลงนี้
รอแบบโทรศัพท์คุยกันแล้วก็
เฮ้ยเราไม่เคยมีอารมณ์นี้เลยอะรู้มันต้องดีมากแน่เลยอะ

ที่อย่างนี้ที่ใส่ปิดคอนี่ไม่ได้อะไรนะ

หรือบางทีก็จะกดแบบ speaker บ้าง

แล้วจีบติดไหมประเด็นว่าอย่างนี้คือร้อง

พูดเล่นพูดเล่นไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นครับ

เป็นเพลงที่ผมคิดอยู่หลายเพลงเลยนะครับ

จะทำยังไงให้เหมาะกับสองสาวสวยนี้นะครับ

เป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์ อุ้ยชอบเพลงนี้ หมอกจางๆและ
ควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าจะเป็นดังม
หรือควัน หมอกที่งดงามและท
เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา เธอเป็นยังไงถึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาว
และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจช่วยหน่อยอะ
เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ
จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว
เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา

สรุป ใครคือ หมอกใครคือควันใคร

ตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊ก เออเออเออดีดีดี

ตอนแรกนึกว่าจะเป็นผู้ชายขี้อายใช่ไหม
ดูเหมือนเป็นแบบเจ้าชายเจ้าชายนิดนึงนะบุคลิกเขาอะ

หรือว่าตามไปดูแบบว่าละครเรื่องต่อไป

ตอนนี้ก็มีทำซิงเกิ้ลใหม่อยู่เรื่อยนะครับ
แล้วก็อย่างเพลงรักเพลงแรกที่ร้องไป

กระตุ้นเอาเอากี่ล้านวิวดีคะ
อยากได้สักสิบล้านก็พอ ได้เดี๋ยวพี่กาวจัดให้ค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อให้ค่ะ ดูดู ไปแป๊บเดียวเองอะ อยากจะให้เล่นละครอีกอะเมื่อไหร่อะ นั่งดูนั่งดู ลงแล้วว่าพี่กาว มันเร็วมากเลยมีมีอีกไหมมีอีกไหม

นะครับ น่าจะมีได้ชมกัน
บ้างครับผม ยังไงก็ฝากผู้

ค่ะสำหรับใครนะคะอยากดูย้อนหลังนะคะ

ใช่สนุกสนานมากเลยรับรองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องแหนมมากเลยค่ะ

กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ที่นี่เวลาเดิมเลยค่ะ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป